ชอบไหมคะไหมคะผู้ชาย
ชอบหญิงตรงไหนไหน

เชฟบะตัวจริงเสียงจริงต้องยกให้แม่ฮาย

คือแม่ไปเฉิดฉายในงานประกาศรางวัลด้วย
เข้าใจแล้วอะว่าทำไมขยี้ตา
คุณเชื่อยังทำไมต้องขยี้ตาเห็นความแซ่บของชุดและความเพลียวระหงของร่างใหม่แม่ไหม

ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อคุณผู้ชมค่ะความสวยฉ่ำสไตล์นักร้องยุคเก้าศูนย์ของเรา
ใส่ชุดเซ็กซี่อำพรางหุ่นด้วยเพชรวิบวับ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
น้ำหนักไปด้วยกันให้หุ่นดีสุขภาพดีไปพร้อมกัน
ซึ่งทุกคนประกาศเลยนะคะว่าถ้าหุ่นดีเมื่อไหร่
เดี๋ยวคุณได้เจอแน่นอนบิกินี่แก๊งสามสาวข้อเข่า เสื่อม เออเอาไป ฟังแม่ฮายิ ค่ะ ว้า ว เอาสวันนี้อาจจะแบบว่านิดหนึ่งวันนี้นิดหนึ่งลมมันเย็นค่ะคุณลมมันเย็นค่ะคุณ ลงไปสิบสองกิโลเดือนแรกนี่คือ
กินกาแฟกินนมแค่นั้นเอง แล้วลดไปแปดกิโลโหแบบ
งงเลยอะคุณสุนารีทำตามตอนนี้นั่งตาลอยอยู่อย่างเงี้ยค่ะเหมือนดิฉันตอนแรกๆเลยตอนนี้นั่งตาลอยอยู่อย่างเงี้ย
เหมือนดิฉันตอนแรกๆเลยค่ะตั้งเป้าไว้สิบห้ากิโล สามสาวเข่าเสื่อมใส่ชุดว่ายน้ำก็ได้ โปรเจกต์ โอ้โหนี่โปรเจกต์เลย ฉัน
ยังไม่มีสามีกับ เขา โอ้ โอ้ย
ห้องนอนฉันก็ยังว่าง
เนี่ยฉันบอกเลยว่าเพลงนี้แม่ฮายเอากลับมาร้องได้ใหม่
เพราะตอนนี้ร่างใหม่แม่ฮายนี่คือแซ่บมาก

มาหาลอตเตอรี่กันไม่รู้แม่ซ่อนไว้ไหนบ้าง

แหมแซ่บจริงเลยนะคะเดี๋ยวรอดูแล้วกัน
บิกินี่สามสาวข้อเข่าเสื่อมนะคุณผู้ชมนะ